ขอขอฝ่ายโสดขึ้นสไลด์ด้วยนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าภักดิ์ไทยศิวิไล
วันนี้กับผมจะขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติรายจ่ายประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดังนี้
ปัจจุบันเสถียรภาพการเงินของประเทศไทยมีทุนสำรองระหว่างประเทศ แปดจุดเจ็ดหก ล้านล้านบาท
มีหนี้สาธารณะณวันที่สามสิบมีนาสองห้าหกสี่ แปดจุดเจ็ด แปดจุดสี่เจ็ดสอง ล้านล้านบาท
ถ้าณวันนี้สองเดือนผ่านมาแล้วก็น่าจะเพิ่มอีกประมาณสามแสนล้านบาท
และณปัจจุบันรัฐบาลได้ออกพรกกู้เงินอีก ห้าแสนล้านบาท
ณ ปัจจุบันเรามีหนี้ครัวเรือนไตรมาสที่สี่ของปีหกสามอยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์สอง ล้านล้านบาท
คิดเป็นหนี้ต่อหัวต่อคนของคนไทยที่ลืมตาดูโลกคือ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อคน
ณ ปัจจุบัน ถ้าเรานำหนี้สาธารณะ แล้วหนี้ที่ณปัจจุบันเรามียอดหนี้คงค้างที่ตราสารหนี้ภาครัฐออกไปทั้งหมด

เพราะฉะนั้นสถานะทางการเงินของประเทศไทยณวันนี้
โดยการนำทุนสำรองระหว่างประเทศลบด้วยหนี้ตราสารหนี้ที่ขายออกไป
ณปัจจุบันประเทศไทยเราติดลบอยู่

เก็บได้จริง สองจุดสามเก้าหนึ่ง ล้านล้าน
งบปีหกสี่ตั้งไว้ สามจุดสองแปดห้า ล้านล้าน
ขาดดุลบักโกกไป หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้าน

เพราะเราประมาณการจัดเก็บรายได้ สองจุดหกเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาท

ปีหกห้าตั้งไว้ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน

ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเก็บภาษีได้ประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้าน
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเก็บได้

รัฐบาลเองได้ออกงบประมาณพิเศษ
เขาเรียกว่างบประมาณกู้กู้กู้กู้
หนึ่งคือพรกเงินกู้ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้าน

เยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม

พรกฉบับที่สองคือพรกซอฟต์โลน
ณปัจจุบันน่าจะหมดไปเช่นเดียวกัน

พรกรฉบับที่สามพรกร บี เอส เอฟ

ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนค้ำ
ภาคเอกชนไม่ค่อยเข้าร่วมเท่าไหร่นัก

ผู้ประกอบการธุรกิจผลกระทบจากโควิด

ออกผ่านไปเมื่อสัปดาห์ก่อน

เขาเรียกว่าพรกกู้ชนเพดาน
เขาเรียกว่าพรกรให้อำนาจกระทรวงการคลัง

มาช่วยสถานการณ์ระบาดโควิด

วงเงิน ห้าแสนล้าน

ช่วยแก้ไขปัญหาระบาดโควิด

ฟื้นฟูเศรษฐกิจอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้าน

ประมาณ เก้าจุดห้าแปดห้า ล้านล้าน
ไม่รวมเงินกู้อีก หนึ่งจุดห้า แสนไม่ไม่รวมเงินกู้อีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
ซึ่ง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านนี้

ไม่รวมพรกรหุ้นกู้สี่แสนล้าน

รัฐบาลพลเอกประยุทธ์น่าจะใช้เงินไปกว่าประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์แปดห้า ล้านล้านบาท
ซึ่งเป็นไปได้สูงว่ามากว่าช่วงปลายปีนี้ปีหกสี่
พลเอกประยุทธ์จันโอชาจะขออำนาจสภาผู้แทนรัศดร
และวุฒิสภาแก้ไขพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง
ปีสองห้าหกหนึ่งเพื่อขยับเพดานจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบ

ฉายารัฐบาลชุดนี้ว่ารัฐบาลชักหน้าไม่ถึงหลัง

ที่ผ่านมาเราใช้เงิน เก้าจุดห้าแปดห้า ล้านล้าน

บวกพรกกู้กู้อีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน

ในช่วงปีหกสองเรามีรายได้จากการท่องเที่ยว

เรากระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้การท่องเที่ยวแค่ สามสี่ แสนล้านบาท
เรายังขาดอีกประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
ซึ่งเป็นภาษีที่ เก็บเข้ารัฐน้อยลงไปกว่า สี่แสนล้านบาท

สองคือรัฐบาลไม่สามารถหารายได้จากส่วนอื่นจากสิ่งผิดกฎหมาย
ที่ควรจะทำอาทิบ่อนสถานบริการหวยใต้ดินเงินทุจริตคอร์รัปชัน
ที่อยู่ที่บ้านนักการเมืองข้าราชการประจำทหารตำรวจเจ้าที่ปกครองรับไปแทน
ปัญหาคือปัญหาณปัจจุบันการส่งออกประเทศไทยยังดีอยู่ยังบวกอยู่
แต่ปัญหาคือเรามีน้ำไม่เพียงพอต่อพื้นที่เกษตรกรรมจึงทำให้เราไม่มีรายได้เพิ่มเติม
โควิดสามรอบด้วยกันคือรอบแรกมีผู้เสียชีวิต สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คนตาย หกสิบ คน
รอบสองเกิดจากบ่อน การนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาไม่กักตัว
แล้วก็ทุจริตกันร้อยเปอร์เซ็นต์รัฐบาลผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้
ผู้ติดเชื้อ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า คนตาย สามสิบสี่ คน
ระบาดรอบสามคลัสเตอร์ทองหล่อแรงงานต่างด้าวที่ไม่กักตัว
รัฐบาลผมให้ผิดประมาณสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ณปัจจุบันติดเชื้อไปแสนกว่าคนแล้วตายไปเกือบพันคน
เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาคืออะไร
คือรัฐบาลต้องเร่งหาวัคซีนมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ หกสิบถึง
ต่อประชากรทั้งหมดเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
ณปัจจุบันเราฉีดวัคซีนไปได้แค่ประมาณ สามล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ คน

เพราะฉะนั้นที่เราได้ล่าช้าเนื่องจากว่าความประมาทของนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขในช่วงแรก
เพราะผูกขาดวัคซีนแค่สองยี่ห้อ
ภาคเอกชนพยายามจะนำเข้ามาโรงพยาบาลจะนำเข้ามา
ก็ไม่สามารถเข้ามาได้เนื่องจากว่ามีการตั้งกำแพงเรียกค่าหัวคิว
ในการฉีดโดสละประมาณ ห้าร้อยถึง
เพราะฉะนั้นปัญหาในอนาคตเราก็ไม่สามารถเปิดการท่องเที่ยวได้
มาดูการจัดสรรงบประมาณ รายจ่ายของกระทรวงกลาโหม กระทรวงกลาโหม
กลาโหมทั้งกระทรวงได้รับงบประมาณปีหกห้า สองแสนสามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน
ลดลงไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้าน
สำนักงาน สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน

กองทัพบก เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน ลดลงไป หกพันหกร้อยสาม ล้าน
กองทัพเรือ ได้รับงบประมาณไป สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ล้าน ลดลงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้าน
กองทัพอากาศได้รับงบประมาณไป สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่ ล้าน ลดลงไป หกร้อยแปดสิบแปด ล้าน
กองบัญชาการกองทัพไทย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ ล้าน ลดลงไป หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้าน
มาดูในวงเงินของกองทัพบกกองทัพบกรับงบไป เก้าหมื่นเก้าพันสาม
แบ่งเป็นรายจ่ายบุคลากร ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด รับจริงคือ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย
มาดู สองจุดหนึ่ง แผนงานด้านความมั่นคง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน เป็นงบดำเนินงาน แปดพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้าน
วกงบลงทุน ห้าพันห้าร้อยสิบสอง ล้าน หนักไปในทางปรับปรุงหน่วยทหาร
ดูแล้วโครงการดังกล่าวสามารถปรับลดได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะที่ผ่านมากองทัพบกไม่มีผลงานอะไรเลย
มีผลงานอย่างเดียวคือปล่อยชายแดนให้มี ต่างด้าวเข้ามาโดยไม่กักตัว

มาดู สองจุดสี่ แผนยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน
มีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการในการป้องกันประเทศ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้าน
บวกงบราชการลับสองร้อยเก้าสิบล้านซึ่งไร้รายละเอียดควรจะตัด ออกไปให้หมด
แผนยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาศักยภาพในการป้องกันประเทศ
และความพร้อมในการเผชิญคุกคามทุกมิติ สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้าน
แบ่งเป็นดำรงสภาพกองทัพ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน
การเสริมสร้างศักยภาพกองทัพ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้าน
เป็นโครงการเสริมหน่วยห้าร้อยแปดสิบเก้าล้าน
บวกโครงการเสริมยุทโธปกรณ์ สี่พันเก้าร้อยสามสิบหก ล้าน บวกเสริมยุทโธปกรณ์
งบข้ามปีตามมาตราสี่สิบเอ็ด หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน ในโครงการยุทธศาสตร์นี้ควรชะลอไปทั้งหมด

กองทัพเรือมีวงเงิน สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ล้าน
งบบุคลากร สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้าน
หน่วยงานรับจริง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบสอง ล้าน

อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสอง ล้าน
ทั้งยุทธโปรกรณ์ปกติและยุทโธปกรณ์ผูกพัน

เพราะว่ามีเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามอยู่ด้วย
กองทัพอากาศ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่ ล้าน

หน่วยรับงบประมาณจริง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง
สรุปแผนยุทธศาสตร์ในการป้องกันศักยภาพ
ในการป้องกันประเทศภัยคุกคามทุกมิติ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบห้า ล้าน
เป็นการดำรงสภาพกองทัพ เก้าพัน กว่าล้าน
ซ่อมบำรุงแล้วก็จัดซื้อยุทธโปรกรณ์ในการผูกพันข้ามปี
กว่า หกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบวกกับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้าน
โครงการเสริมสร้างศักยภาพกองทัพ
ยุทธโปรกรณ์อีก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน
โดยเฉลี่ยแล้วประมาณตรงกลมประมาณ หมื่นแปดพัน ล้าน

ฉะนั้นในสิ่งที่กองทัพต้องการกองทัพบกอยากได้อะไร
อยากได้ยานเกาะสไตเกอร์ อยากได้เครื่องบินโดยสาร
กองทัพเรืออยากได้ลำที่สองลำที่สามอีก สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน
ลำแรกจ่ายครบแล้วแต่ยังไม่ได้
แล้วก็ณปัจจุบันกำลังทยอยซื้อ
ซึ่งถูกชะลอมากับมากับงบประมาณปีที่ผ่านมา
สรุป จากการที่ผมอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้า
เป็นการจัดสรรงบประมาณไม่สอดคล้องกับความเป็นไปในสถานการณ์ปัจจุบัน
ในส่วนของกระทรวงกลาโหมสามารถลดงบประมาณของกองทัพบก
กองทัพเรือกองทัพอากาศในส่วนของงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธใหม่
จัดซื้ออาวุธผูกพันงบพัฒนาหน่วยได้มากกว่า สามถึงสี่ หมื่นล้านบาทด้วยกัน
ซึ่งสามารถนำไปจัดซื้อวัคซีนแจกจ่ายให้ประชาชน
หรือซื้อครูรุภัณฑ์ทางการศึกษาให้กับนักเรียนสิบสองล้านคน
เพราะปัจจุบันกระทรวงศึกษาได้งบครุพันธ์ปีละ สองพันสองร้อย ล้านบาทเอง
ส่วนใหญ่เป็นงบเงินเดือนครูและเงินอุดหนุนรายหัวนักเรียน
และผมเองยังได้กล่าวถึงสถานการณ์ทางการเงินของประเทศว่า
ณปัจจุบัน ภาระหนี้สินของประเทศไทยหนี้สินล้นพ้นตัว
ทิศทางในการแก้ปัญหาสร้างปัญหาไปเรื่อยไม่รู้จบ
ซึ่งในอนาคตนี้ ซึ่งในอนาคตนี้
ในอันใกล้นี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้หนี้ได้หรือเปล่า
เพราะรัฐบาลชุดนี้คงไม่คิดจะใช้หนี้เพราะคงตายไปกันก่อน
จงใจถ่วงปัญหาเพื่อหาผลประโยชน์ในการครองอำนาจ
นำชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นเครื่องสังเวยกว่าพันศพ
โดยการผูกขาดในการนำเข้าวัคซีน
จงใจให้ประเทศอยู่ในสภาวะเดินไม่ได้
เพื่อหาเหตุในการกู้เราอ้างประชาชน
ส่วนใหญ่มาลงทุนเพื่อคอรัปชั่นในการซื้อเสียงล่วงหน้า จากปัญหา
ต่างๆที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมคณะรัฐมนตรี มีความสามารถในการสร้างหนี้อย่างเก่งกาจหาตัวจับได้ยาก แต่ไร้ซึ่งความสามารถในการหารายได้สิ้นดี
ไร้ซึ่งความสามารถในการแก้ไขปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า
ทำให้ประเทศชาติและประชาชนเสียหายอย่างย่อยยับ
มีแต่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนตายเพิ่มขึ้นทุกวัน
อาทิตายเพราะโควิด ตายเพราะวัคซีนมาช้า
ตายเพราะอดตาย ตายเพราะหนี้สินล้นพ้นตัว
ตายเพราะตอมใจตาย ไร้อนาคต จนถึงอยากตาย
เพราะยังเห็นว่ามีชื่อนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เพราะนี่คือความสิ้นหวังของคนไทย
ดังนั้นผมจึงไม่สามารถรับหลักการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกห้าได้ครับ